กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวพี่เครือจากจังหวัดปราจีนบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ขอเชิญพี่เครือมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พอมายืนตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้

ตื่นเต้นมือมือไอ้สั่น
พวกเราเอาใจช่วยนะค่ะ
แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่เครือนะ

คำถามทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่อง
เครือต้องเลือกก่อนว่าพี่เครืออยากจะตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิก
โอ้โหแล้วหนุ่มน้อยสาวน้อยกันทั้งนั้นเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

รู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งเรื่องที่สามความรู้ระดับชั้นอนุบาลสองเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพระพุทธศาสนาชั้นประ
ถมศึกษาปีที่ห้า บรรจุถ่าน ค่ะค่ะ บรรจุถ่านพี่เครือเลือกเลยนะ เรื่องบรรจุถ่านครับ ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
อาชีพนี้เกือบสองปีแล้วค่ะ

ไปเก็บเอาตามที่มันชายคลองหัวไร่ปลายนาเขาแห้งๆเขาก็ขอเจ้าของนาเขาเขาก็ให้
แล้วพี่เครือก็ไปเก็บเอามาเผาถ่าน

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีถ่านมีถุงมีที่ตักมีกิโลให้นะครับแล้วก็มีระคังให้
นั่นคือตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ประมาณหนึ่งกิโล

เอามาชั่งแล้วประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
เครือต้องการผู้ช่วยไหมวันนี้

เชิญน้องฟ้าและน้องแบงค์มาเป็นผู้ช่วยครับลูกมาลูกมา
นะเดี๋ยวพี่เครือก็ต้องตักถ่านใส่ถุง
ถุงละหนึ่งกิโลนะฮะ
วันนี้นะฮะโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บรรจุทานใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนสิบแปดถุงภายในเวลาสามนาที
เผาถ่านมาแล้วเกือบสองปีค่ะ
เตาใช้เวลาสามวัน
พอเอาออกจากเตาก็ได้มาห้ากระสอบ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้ก็คิดว่าไม่ยากจนเกินไปค่ะ

เริ่มครับ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเลยเออ

ถูกถูก

ทุก
กี่ถุงนะแบงค์

พูดไปแบงค์พูดไป เออ สองถุง สามถุง เออ
สองถุง
ห้าถุง
ไม่รู้
ห้าแล้วหก
อ
มาแล้ว๖
ครอบ

เอาละหนึ่งข้อผ่านไป

ตอนนี้โจทย์ของเราเหลืออีกสี่เรื่อง
จะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟ้าขึ้นมาตอบ

ความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลสอง

เรื่องพระพุทธศาสนาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า

เชิญน้องฟ้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ฟ้าเห็นบอกว่าที่บ้านนี้จะมีตู้ใบหนึ่งที่แปะกระดาษอยู่เหรอลูก

แล้วมีกระดาษแผ่นหนึ่งแปะอยู่
เป็นเหมือนเป็นผลงานของเด็กอะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องน้ำทิพย์ระบายสีคำว่า

ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงสีชมพู
ตัวเลือกที่สองสีชมพูสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงินสีชมพู
ตัวเลือกที่สี่สีเขียวสีชมพู
รูปนี้หนูวาดตอนปห้าปีที่แล้วค่ะ
ตอนนี้ติดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนหนูค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีแดงสีชมพูค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงสีชมพูครับ
ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
อันนี้หนูระบายเองลุงก็ไม่รู้ด้วย
นะคะฟ้ายังไม่หมดหน้าที่ลูก
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องแบงค์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแบงค์ครับ
ความรู้อนุบาลสองค่ะ
ขอเชิญน้องแบงค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เออเออเออเออดีดีดีดี

เข้าใช่ป่ะแล้วเคยไปไม่ทันเข้าเคารพทงชาติไหมลูก
เคยไหมแต่ไม่บ่อยเนอะไม่บ่อยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปทันเคารพทงชาติเนอะเออ
อย่างนี้หนูต้องเห็นทงชาติทุกวันถูกไหม
ที่หน้าที่หน้าเสาทงใช่ไหมครับ
เออคำถามของเราอยู่ตรงทงชาติเนี่ยลูก
นึกถึงทงชาติไว้นะนึกถึงให้ดีนะไอ้ยิ้มด้วยยิ้มยิ้มเอาเลยเว้ย
เอาละคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีแดงบนทงชาติไทยหมายถึงอะไร
สีแดงบนทงชาติไทยหมายถึงอะไรนะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งศาสนา
ตัวเลือกที่สองพระมหากษัตริย์
ตัวเลือกที่สามคนไทย
ตัวเลือกที่สี่ชาติ
ชาติบีสามสี่ครับ
แดง ขาว น้ำเงิน พระมหากษัตริย์
ตอบนะลูกนะ ตัวเลือกที่สองพระมหากษัตริย์ครับ
เอาล่ะแบงค์ครับ ยังไม่หมดหน้าที่นะลูกนะ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เลือกน้องเตยนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเตยครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
ก็คือเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
และพระพุทธศาสนาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ความรู้อนุบาลหนึ่งครับ

พัตเตอร์อยู่อนุบาลหนึ่ง
น่ารักมากลูกขอให้โชคดีนะครับลูก
ขอเชิญน้องเตยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรียนเลขยังลูกเลขอะคณิตศาสตร์อะลูก

สมาธิดีนะช่วยครอบครัวนะ
วันนี้คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แมวในภาพใด มีจำนวนมากที่สุด
มีตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
หนูนับหนึ่งถึงสิบได้ค่ะ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก

สามค่ะ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

เก่งมากแต่เดี๋ยวนะลูกเตย
เราต้องมาลุ้นกันนะว่าสี่ข้อนี้นะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่เครือจากปลาจินบุรีในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
บรรจุถ่านใส่ถุงจำนวนสิบแปดถุง
ภายในเวลาสามนาที
ครับ แบงค์วาง สิบแปด
ได้หรือไม่ได้ครับ
พี่เครือจะได้โบนัสกลับไปเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง